ที่จังหวัดปฐุมธานีผมจะบอกแบบนี้คุณผู้ชมที่จะรับประทานอาหารอยู่
อย่าเพิ่งโกรธผมเรื่องของเรื่องการที่ไปเจอกับครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งเขาบอกว่าครอบครัวนี้อาจจะทำอันตรายใครต่อใคร
หลายคนเขาก็เลยต้องให้กู้ภัยช่วยยกครอบครัวนี้ออกไป

ขนลุกขึ้นนี่ขึ้นคอตรงนี้

นั่นคือครอบครัวตุ๊กแก่

ใครที่รับประทานอาหารอยู่ดูไปแล้วก็ต้องใจเย็นด้วยนะ
เหตุผลที่เขาต้องมากันที่นี่สำหรับพี่กู้ภัยเพราะว่าเขากลัวว่า
ตุ๊กแก่เหล่านี้ที่อยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ยจะไปทำร้ายทำอันตรายใครเข้า
พื้นที่ตรงนี้คือหมู่บ้านเอื้ออาทรลาดหลุมแก้วสองถนนปฐุมธานีลาดหลุม
คูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
ที่นี่เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่ามีประชาชนขอความช่วยเหลือ

มันอยู่ที่บริเวณข้างอาคารเลขที่สิบห้า
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเขาแง้มแผ่นยิบซ่ำเดี๋ยวคุณจะได้ดูวินาทีนะ
ที่แง้มออกมานะโอ้ย
จะไปเชื่อครับ อยู่กันเป็นแฟมิลี่ใหญ่ ครอบครัวใหญ่ของจริง คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะ เนี่ยฮะในช่วงเวลาที่เขากำลังจะเปิดเผยไอ้แผ่นยิบซ้ำตรงนี้ออกมานะ
โอ้โหใครที่กลัวตุ๊กแกแล้วก็วิ่งเลยครับ
อยู่ไม่ได้จริงเพราะนี่ตัวเล็กตัวเล็กตัวลูก
พอเอาออกมาเท่านั้นแหละโอ้โหตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อย
ล้านเลย เป็นแบบนั้นเลยครับ คือเป็นรังอะใช้คำนี้ไหม
ตัวเล็กก็น่าเกลียด เห็นตัวน้อยไหมนี่มาอีกแล้ว
แล้วที่สำคัญเห็นอะไรรู้ไหม ไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ยดูด้วยกันเนาะไม่ต้องอ้าปากหวอ
คือเห็นแผงไข่ตุ๊กแกครับ เป็นแผงเลยครับ
เกาะติดอยู่ตรงกำแพงนั่นนะครับ
เยอะเลยครับแล้วไอ้ตุ๊กแก่ตัวเป็นที่จับได้ถามว่ามีกี่ตัวที่จับได้
ตัวครับสิบห้าตัวถือว่าเยอะไหม
เยอะตัวเดียวก็เยอะแล้วตุ๊กแก
สำหรับคนไม่ชอบอะเนาะเอางี้ละกัน
คือตุ๊กแก่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัตว์เลื้อยคลานแล้วกันเนาะ
ที่ถ้าแบบว่ามากันเนี่ยตัวเดียวก็กลัวแล้ว ถ้ามาหลายตัวยิ่งต้องน่ากลัวไปใหญ่
ถ้าเป็นไปได้มีโอกาสแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้ว
แล้วเจ้าหน้าที่กูภัยเขามีน้ำใจอยู่แล้วโทรไปแจ้งเถอะครับ

ตัวสงสารเขาเลยต้องมาตามจับตุ๊กแกเยอะขนาดนี้